คุณผู้ชมอาจจะฟังผ่านตอนเพื่อไทยหาเสียง
อ้าวเหรอเงินดิจิทัลเหรอหมื่นนึงเหรออ๋อจะได้เหรอ
คราวนี้ต้องต้องตั้งใจฟังแล้วนะนะครับ
หันมาดูทีวีเปิดเสียงโทรศัพท์ให้ดังขึ้นนิดนึง
หลังจากคุณเศรษฐาทวีสินนะครับได้รับคะแนนอย่างท่วมท้นเป็นนายกใช่ไหม
แน่นอนนโยบายที่กลายเป็น นโยบายที่ถูกถามถึงทวงถาม
เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทที่พักเพื่อไทยหาเสียงเอาไว้บอกจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
จะกระจายรายได้สู่ชุมชนคุณผู้ชมฟังทางนี้
เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทคืออะไรก็คือเงินนะครับ
กระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับหรือที่เรียกว่าดิจิทัลวอลเล็ต
จะบรรจุเงินให้ท่านหนึ่งหมื่นบาทเอาไว้ ที่หลายคนถามว่า
แล้วถ้าจะใช้เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทต้องลงทะเบียนไหม
แล้วจะรับเงินอย่างไร ตามนโยบายหาเสียงของเพื่อไทยนะครับ
ว่าจะใส่เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับส่งตรงถึงกระเป๋า
เงินดิจิทัลของประชาชนเลยไม่ต้องลงทะเบียน
เนื่องจากระบบที่ถูกออกแบบมานะครับมันจะผูกกับบัตรประจำตัวประชาชน
ของผู้มีสิทธินะครับส่วนคุณผู้ชมที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ไม่ต้องกังวลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังเบิร์ตนะครับ
ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีแอปพลิเคชันไม่ต้องกังวลไม่ใช่ปัญหา
เพราะไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยสามารถใช้ได้ผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ
ส่วนคำถามที่ว่าเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทจะได้วันไหน
หลายคนบอกว่าฉันพร้อมแล้วนะฉันคิดไว้แล้วว่าฉันจะใช้อะไรจะซื้ออะไร
รอไหวไหมครับอาจจะเป็นของขวัญปีใหม่หนึ่งมกราคมปีหน้าครับ
โดยเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะแจกให้คนไทยทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนคนที่มีบัตรสวัสดิการอื่นๆ เช่นนะครับ คนชราคนพิการเฮ้ยฉันได้รับเงินส่วนอื่นแล้ว แล้วไอ้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ฉันจะได้ไหมได้ครับ ได้เต็มจำนวนเหมือนคนอื่นๆเขาครับ นะครับ แต่แต่อะไรเราพอพอแต่ปั๊บใจหาย
แต่ต้องใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ในร้านค้ารัศมี สี่ กิโลเมตร มองดู
มองดูรอบบ้านท่านนะครับมองดูรอบบ้านท่านสี่กิโลมีร้านอะไรบ้างนะครับ
จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะแต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะภูมิประเทศ
เดี๋ยวเขาจะผ่อนปลนหลักเกณฑ์สำหรับอาจจะสี่กิโลเมตรแถวบ้านคุณเนี่ยไม่มีร้านค้าที่ใช้ได้เลย
เขาอาจจะมีหลักเกณฑ์รอติดตามส่วนระยะเวลาการใช้จ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ท่านจะใช้เลยหมดทีเดียวเลยก็ได้นะพลวดหมดเลยหนึ่งหมื่นบาทก็ได้
แต่ต้องใช้ให้หมดภายในหกเดือนนะครับใช้ให้หมดภายในหกเดือนหรือจะทยอยใช้ก็ได้
เงินดิจิทัลก้อนนี้สามารถใช้ซื้อสินค้าต่างที่จำเป็นในการดำรงชีวิต
อาหารน้ำดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำมาหากินแต่แต่
แต่ห้ามใช้กับสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอบายมุขเช่นยาเสพติด
แล้วก็เอาไปเล่นการพนันอันนี้ไม่ได้
และที่สำคัญคำถามนะครับที่คุณผู้ชมอาจจะมีในใจ

ไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไหมไม่ได้ครับ
ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้รวมถึงไม่สามารถแลกหรือเบิกถอนเป็นเงินสดได้
ต้องย้ำนะครับขณะนี้กระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทย
ยังเป็นนโยบายอยู่แต่เขาบอกเขาทำแน่ล่ะ
แต่ว่าตามกำหนดการอย่างที่เบิร์ตนำเรียนไปนะครับอาจจะเป็นของขวัญปีใหม่แหละ
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอติด รอติดตามครับ
ก็พยายามจะให้เป็นช่วงปีใหม่เพราะว่าคนก็เดินทางจะได้เป็น
สมมุติว่ากลับบ้านก็จะได้ไปใช้ในท้องถิ่นของตัวเองนะคะ